คุณผู้ชมครับไปต่อที่กำแพงเพชรกันหน่อย
นะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยเดินทางไปในพื้นที่กำแพงเพชรเพราะอะไร

จดหมายลาตายเขาบอกว่าอยากให้หมอปลาไปติดตามเอาผิด
ไปทำพิธีเชิญโดยวิญญาณที่กระท่อมกลางทุ่งนา
ที่นายจิระเขาฆ่าตัวตายแต่ว่าก่อนถึงกระท่อมราวห้าห้า
ร้อยเมตรมีการผ่านต้นไม้ใหญ่อาการหมอปลาออกเลย
อาการแบบนี้ถ้าออกนี่คือต้องใช่ต้องมีวิญญาณ
คือจะมีการหาวอาเจียนออกมานี่ฮะอาการแบบนี้
ก็จะอาเจียนออกมาอย่างนี้ก็เป็นการสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณ
ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลออกมานะแล้วพอไปถึงกระท่อมจุดเกิดเหตุยืนยันเนี่ย
มีวิญญาณอยู่ตรงต้นไม้จริงจริง นะฮะนางลำพองแม่ของผู้ตายบอกว่า
ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละค่ะนะเป็นจุดที่ลูกชายมักจะไปนั่งพัก
ตอนทำนาเสร็จปุ๊บก็จะไปนั่งพักตรงกระท่อมนี้หมอปลาก็เลยอาพาไปจุดทูบ
ทำพิธีชวนดูวิญญาณที่บริเวณจุดตรงใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็พูดว่า
การฆ่าตัวตายแบบนี้มันคือการพันธนาการตัวเองเอาไว้
ทำให้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิดและจุดที่คนมาฆ่าตัวตายเนี่ย
เป็นจุดที่มีคนประสบอุบัติเหตุแล้วตายก่อนหน้านี้ด้วย

นี่ฮะพอทำพิธีจุดที่เขาฆ่าตัวตายเสร็จ
ก็ไปที่วัดต่อวัดมงคลสถานราม
ไปทำพิธีนะคือการฆ่าตัวตายเป็นการพันธนาการวิญญาณของตัวเองแล้ว
หนึ่งแล้วพอเสียชีวิตแล้วถูกมัดตาสังอีก
มันก็กลายเป็นถูกพันอีกครั้งที่สอง
หมอปลาก็เลยไปที่วัดเพื่อไปแก้ไปทำพิธีแก้กันมัตราสัง
เพื่อให้วิญญาณนั้นไม่ถูกจองจำไม่ถูกพัฒนาการ
แล้วก็ไปสู่สุขตินั่นเองครับ
นี่ฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีตามที่ผู้ตายเขาเขียนในจดหมาย

แล้วก็ฝากเตือนทุกคนเลยอย่าไปหลงเชื่อไอ้เว็บปล่อยเงินกู้
ที่มันเชิญชวนให้กู้อย่างนั้นอย่างนี้ได้เงินเร็วเท่านั้นเท่านี้
ถ้าหลงเข้าไปแล้วรีบถอนตัวออกมาและทางที่ดีคืออย่าไปยุ่งกับมันเลย

แล้วก็จะช่วยเหลือคนที่ตกเป็นเหยื่อคนอื่นด้วย
ก็คงไม่ถึงขั้นกับต้องฆ่าตัวตายแบบนี้
ปัจจุบันคนก็ไปกู้กับเว็บเยอะมากมาย

มันรู้เบอร์โทรศัพท์มันส่งข้อความมาเลย
คือเราไม่เคยไปยุ่งกับมันแต่มันส่งมันเอาเบอร์เรามาจากไหนไม่ทราบนะพวกนี้
แล้วเวลาทวงหนี้ทวงโหดมากนะ
น่ากลัวน่ากลัวดีแล้วหมอปลาช่วยอย่างนี้นะครับ